เอาคุณผู้ชมคะอีกหนึ่งเรื่องที่เราต้องพูดถึงกัน
และต้องการเห็นมาตรการแก้ไขที่ชัดเจน
และต้องการคำตอบที่ชัดเจนสำหรับกรณีอาม่าสามคนนะคะ
คือต้องบอกก่อนว่าอาม่าเนี่ยแกอยู่กับครอบครัวรวมกันทั้งหมดหกคน
มีรถเนี่ยจากโรงพยาบาลมารับสามคนที่เป็นสมาชิกครอบครัวไปรักษาแล้ว
อาม่าสามคนที่เป็นผู้สูงอายุเป็นพี่น้องกันอายุเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าแล้วก็แปดสิบห้าปี
นอนรอตั้งแต่สิบสามเมษายนจนกระทั่งเนี่ยค่ะ
เมษายนก็ยังไม่มีรถพยาบาลมารับเลย
อาการซุดลงเรื่อยจนสุดท้ายนะคะ
มีหนึ่งในนั้นเสียชีวิตคาบ้านเลยนะคะ
ขณะเสียชีวิตแล้วเนี่ยโทรติดต่อไปโรงพยาบาลบอกว่า
ต้องมารับศพแล้วแหละต้องจัดการศพแล้วแหละ

แล้วกว่าที่จะมาได้คือต้องมีเพื่อนบ้านอะ
มาช่วยดูช่วยอัดคลิปเพื่อแจ้งข่าวเพื่อตามให้มีคนเนี่ย
มาช่วยดูแลอาม่าทั้งสามคนนี้ค่ะ
นอนสามวันสี่วันแล้ว อืม สามสี่วันไม่ได้กินเลย แล้วยังตั้งแต่เมื่อคืนถึงวันนี้ไม่ยอมตื่นเลย อืมเป็นสามคนแล้วนะครับเนี่ย ฝากถึงท่านอนุทินชาญวีรกุลด้วยนะครับ ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ เนี่ย ไปแล้วสาม ไม่เอารถมารับเลยคนนั้นจะตายอยู่แล้ว อืม นี่ค่ะ คนที่ถ่ายคลิปแล้วก็บรรยายเหตุการณ์คือเพื่อนบ้านนะคะ
เพื่อนบ้านที่เขาต้องมาคือต้องมาช่วยดูแลอาม่าแทน
เพราะว่าอย่างที่บอกอยู่กันหกคนในบ้าน
คนก่อนหน้านี้เนี่ยถูกพาตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้ว

แต่อาม่าท่านในสุดเนี่ยตอนนั้นนอนอยู่เนี่ย
ในคลิปเนี่ยที่เขาถ่ายมาแล้วขอความช่วยเหลือผ่าน สังคมออนไลน์ต่าง

โคม่าก็เนี่ยอาม่าบอกนอนมาสามสี่วันแล้วยังไม่ได้กินอะไรเลย
แล้วก็เนี่ยตั้งแต่เมื่อคืนจนเนี่ยเช้าวันนี้ยังไม่ตื่นเลย
สุดท้ายอีกไม่เท่าไหร่ครับ
หลังจากมีคลิปนี้เนี่ยอาม่าท่านนี้ที่โคม่าท่านเสียชีวิตนะฮะ

แม้จะเสียชีวิตไปแล้วนะคะโทรติดต่อให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้ามารับศพดำเนินการเนี่ย
อาม่าอีกสองคนต้องเฝ้าศพพี่สาวคนตัวอยู่หกชั่วโมงนะคะ

ซึ่งทางญาติของอาม่าเนี่ยขอความช่วยเหลือไปที่เพจดราม่าแอดดิกค่ะ
ก็ให้ข้อมูลบอกว่าเนี่ยเป็นครอบครัวอยู่กันหกคนอยู่ในซอยวัดไผ่เงินเขตบางคอแหลม
ติดโควิดยกบ้านตั้งแต่สิบสามเมษายนแล้ว
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ให้ดำเนินการตามขั้นตอนรอรถพยาบาลรับตัวไปรักษา
ก็ให้กักตัวอยู่บ้านแต่มันนานเกินไปค่ะมันนานหลายวันเกินไปแล้วค่ะ
อาม่าแต่ละท่านเริ่มอาการสุดหนัก
โดยเมื่อวานนี้นะคะอาม่าน้องเล็กสุดวัยเจ็ดสิบปีที่มีภาวะทางประสาทนะคะ
เริ่มมีไข้สูงกินข้าวไม่ได้ส่วนอาม่าที่เป็นพี่คนกลางวัยเจ็ดสิบห้าปีก็มีไข้สูงตามมา
จนกระทั่งอาม่าที่เป็นพี่คนโตสุดวัยแปดสิบห้าปีคนนี้มีไข้แล้วอาการสุดหนัก
ก็คือโคม่าเลยนะคะทานข้าวไม่ได้เลย
ตอนที่อัดคลิปตอนแรกที่เป็นเพื่อนบ้านมาอัดให้เนี่ยตอนนั้นยังมีขยับตัวอยู่ได้บ้าง
แต่หลังจากนั้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ค่ะอาม่าหมดลมหายใจเสียชีวิตคาบ้านนะคะ
อาม่าอีกสองคนก็พยายามโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มารับศพพี่สาว
ค่ำก็แล้วไม่มีใครมานำศพออกไปเลยค่ะ
ถึงจะมีการประสานมูลนิธิป่อเต็กตึงจัดรถไปรับศพอาม่าห้าทุ่มเมื่อคืนนี้ค่ะ

โพสต์อัปเดตความคืบหน้าเรื่องรับตัวอาม่าอีกสองคนที่อาการก็หนักอยู่แล้วเหมือนกันเนี่ยนะคะไปรักษา
โดยบอกว่าตอนนี้มีการประสานจากทีมแพทย์ว่าอาม่าทั้งสองคนได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลสิรินธรแล้ว
อาการดีขึ้นแล้วนะคะสัญญาณชีพปกติระดับออกซิเจนในเลือดปกติ
และได้รับการรักษาตามมาตรฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ส่วนช่วงเที่ยงที่ผ่านมาค่ะคนในครอบครัวก็ทำพิธีชาปนกิจศพของอาม่าที่เป็นพี่สาวคนโตวัยแปดสิบห้าปี
อย่างเงียบนะคะก็มีญาติมาร่วมทำพิธีแค่ สองถึงสาม คนเพราะว่าก็เป็นสถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้วยเนี่ยค่ะ
ก็ทำพิธีกันแบบนี้นะคะครับทีนี้พอเคสเคสนี้ของอาม่าทั้งสามคนถูกเผยแพร่ออกไป
โอ้โห คนวิจารณ์กันแบบกว้างขวางจริงจริง คนวิจารณ์กันหนักมากนะคะ
ครับ หลักๆเลยคือวิพากษ์วิจารณ์ระบบสาธารณสุขค่ะ อืม น่าสงสารมากนะครับ
ออกมาเป็นเคสตัวอย่างบอกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องดูเป็นกรณีศึกษาเลยนะ
เพราะนอกจากจะมีเคสแบบอาม่าตามมานอกจากนี้เนี่ยมันจะมีเคสแบบอาม่าตามมาอีกเยอะถ้าไม่รีบแก้ไข
จะมีคนตายที่บ้านเหมือนสมัยที่อิตาลีระบาดช่วงแรกที่มีคนเสียชีวิตที่บ้านเยอะมาก
ถ้าการระบาดยังไม่เยอะมาก ทำแบบนี้ได้ แต่สถานการณ์ตอนนี้ผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นมหาศาล
บุคลากรทางการแพทย์พยาบาลก็แทบจะไม่พออยู่แล้ว
แล้วก็ยังติดปัญหาเรื่องระบบการประสานงานคู่สายไม่เพียงพอ
แล้วถ้ายังแก้เรื่องนี้ไม่ได้เนี่ยนะคะก็จะเห็นคนล้มตายคาบ้านอีกเยอะแน่
ไม่อยากให้ถึงขั้นระบบสาธารณสุขล่มสลาย
เพราะจะไม่ได้มีแต่คนติดโควิดสิบเก้าอาการหนักเท่านั้นที่จะตาย
แต่คนป่วยโรคอื่นถ้าเข้าถึงช่องทางติดต่อสายด่วนฉุกเฉินไม่ได้ก็จะตายเหมือนกัน

ถ้าไม่แก้ไขปัญหานี้คนเท่าคนแก่กลุ่มเสี่ยงตายคาบ้านอีกเพียบแน่ๆ อือหือ คือพอ
คนก็ออกมาแสดงความกังวลกันเยอะหลังจากทราบข่าวเรื่องของอาม่า
ว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยถ้าไม่มีรถมารับไปโรงพยาบาลเมื่อติดโควิดสิบเก้า
ก็ยกตัวอย่างว่าอิตาลีก็เป็นอย่างนี้นี่แหละ ถ้าเราไม่รีบแก้ไขนะ ใช่ค่ะ
พอโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะคะก็มีคนมาแสดงความคิดเห็น
แล้วก็ขอความช่วยเหลือเยอะมากบอกว่าเคสเนี่ยคล้ายกับกรณีอาม่าทั้งสามคนเลย
เป็นผู้ติดเชื้อรายหนึ่งบอกว่าอยากได้เตียงรักษาคนชราอายุเจ็ดสิบปี
ที่ติดโควิดสิบเก้าแต่ยังไม่มีเตียงตอนนี้ได้แต่นอนรอที่บ้าน
อีกครอบครัวหนึ่งบอกเป็นพ่อแม่ลูกแฝดนี่ก็ยังไม่มีเตียงเหมือนกัน
ก็ได้แต่กักตัวกักตัวเองอยู่ที่บ้านทั้งที่ติดโควิดสิบเก้าแล้ว
บางคนหนักกว่านั้นอีกค่ะเขาบอกติดเชื้อมาเกือบเดือนแล้วอะ

คือดราม่าแอดดิกเนี่ยหลังจากเกิดกรณีอาม่าเมื่อคืนเนี่ย
โพสต์นะฮะ บอกว่าเคสที่ติดโควิดแล้วอยู่บ้านรอหาเตียง
แต่ยังไม่ได้เตียงแอดมิตรแล้วอาการแย่ลง
ลงข้อมูลในโพสต์นี้ได้เลย จะทยอยส่งข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่ ค่ะ
ปรากฏว่าโอ้โห คือส่งมาเยอะมาก ใช่
มันมีหลายเคสมากที่ต้องเจอกับสถานการณ์แบบนี้นะคะ
หรือว่าคนที่ส่งเข้ามาทางเพจไทยรัฐนิวโชว์หรือว่าแจ้งเข้ามาที่ไทยรัฐนิวโชว์ไทยรัฐทีวี

ไม่ใช่แค่ประชาชนธรรมดานะคะตำรวจเองก็เหมือนกันนะ ใช่ค่ะ เหรอฮะ
คือสอนอวัดพระยาไกรเนี่ยก็ได้รับแจ้งเหตุนะ
ก็มีการประสานงานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของกรุงเทพมหานครเร่งดำเนินการช่วยเหลือแล้ว
ที่นี่คือพื้นที่บ้านของอาม่า บ้านของอาม่าค่ะ
คือสอนอวัดพญาไกรเนี่ยท่านภูมิกับบอกได้รับแจ้งเหตุอาม่าแล้วล่ะ
ว่าอาม่าเสียชีวิตก็ประสานแล้วอะประสานงานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของกรุงเทพมหานครดำเนินการช่วยเหลือ
แต่โรงพยาบาลที่ประสานไปตอบกลับมาแบบนี้ค่ะก็เตียงผู้ป่วยเต็มต้องให้ผู้ป่วยรอก่อน
คือประสานตั้งแต่ก่อนที่อาม่าจะเสียชีวิตรู้ตั้งแต่อาม่าเนี่ยป่วยโควิดติดค้างอยู่ที่บ้านสามคน
ใช่ค่ะประสานแล้วจริงแต่บอกเตียงเต็มต้องรอก่อนก็เลยพยายามที่จะประสานหน่วยงานอื่นเข้าช่วยเหลือ
แต่สุดท้ายแล้วมันไม่ทันนะคะอาม่าแกเสียชีวิตก่อนนะคะ
ซึ่งพนักงานสอบสวนสนวัดพระยากรัยก็ลงพื้นที่ชนะสูตรพลิกศพ
ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารทำการขอรับศพ
กรทมก็มาฉีดพ่นฆ่าเชื้อพื้นที่บ้านของอาม่านะคะครับ
ทีนี้มีรายงานข่าวแจ้งบอกว่ามีลูกตำรวจในสนวัดพระยาไกรคนหนึ่ง
ติดโควิดเหมือนกันแม้กระทั่งเป็นตำรวจก็ไม่ได้ว่าจะหาเตียงได้ง่ายนะคะ
นี่ก็กักตัวเองอยู่ที่แฟลตที่พักตำรวจเหมือนกันเพราะว่ายังไม่มีเตียงโรงพยาบาลว่างต้องรอค่ะ
คนในแฟลตก็ตุ้มต่อมไงไม่รู้ว่าจะยังไงจะเป็นกังวลหรือจะปลอดภัยไหมอะไรยังไง
ซึ่งตำรวจสนวัดพระยาไกรก็บอกว่าก็พยายามที่จะเฝ้าระวังแล้วก็ป้องกันอย่างดีที่สุดแล้ว
ก็กลัวเหมือนกันแหละเป็นตำรวจอะสู้กับโจรได้แต่ให้สู้กับการแพร่ระบาดของเชื้อโรคนี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันไง
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้นายอนุทินชาญวิรากูลรองนายรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
บอกว่าได้ทราบข่าวเรื่องของอาม่าสามคนแล้วนะครับที่ติดโควิดสิบเก้าแล้วรอรถพยาบาลไปรับอยู่ที่บ้าน แต่มารับไม่ทันจนเสียชีวิตไปหนึ่ง
จึงให้กรมการแพทย์ถามไปยังกทม ว่าจะต้องปรับปรุงระบบเรื่องการแจ้งเหตุแล้วก็ไปรับผู้ป่วยอย่างไร
และจะแยกแยะอย่างไรว่ากรณีไหนเนี่ยคือกรณีของคนไข้ฉุกเฉิน
นอกจากนี้ นายอนุทินบอกว่าได้บอกไปยังกรมการแพทย์
กรมควบคุมโรคและทุกหน่วยในระบบสาธารณสุข
ว่าพร้อมสนับสนุนทุกเรื่องที่ต้องการรวมถึงงบประมาณด้วยก็พร้อมจะสนับสนุน
หรือเรื่องที่ต้องผลักดันเข้าที่ประชุมสบคหรือคอรมอเนี่ยขอให้เสนอเข้ามาจะผลักดันให้
กทมเขาก็ถือว่าเป็นเมืองใหญ่นะแล้ว ให้ทาง กรมการแพทย์ถามไปยังกทมว่าจะจะจะต้อง เอ่อ ปรับปรุงระบบ อย่างไร
ให้แยกแยกแยะอย่างไรว่าคนไข้ที่มีความ ฉุกเฉิน นะฮะแล้วก็ คือต้องแยกประเภทให้ให้ได้ คราวนี้
แต่ว่ายืนยันได้ว่าทุกฝ่ายทุกหน่วยงานทำงานเต็มที่

อยู่ก็ ทางกรมการแพทย์เดี๋ยวผมผมก็ คือผมก็บอกเขาว่า ทางกรมการแพทย์
กรมควบคุมโรคนะครับ ระบบสาธารณสุขบอกว่า ต้องการจะทำสิ่งใด
แล้วต้องการการสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณในเรื่องของ การผลักดันเข้า
สบคเข้าครมเนี่ยผม ผมก็ง้างปากกาเซ็น นะครับ พร้อมที่สนับสนุนทุกเรื่อง
ทีนี้ที่เรากังวลในวันนี้ด้วยก็คือเรื่องของผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นนะครับ
วันนี้ สองพันเจ็ดสิบ นะฮะผู้ติดเชื้อรายใหม่ในไทยนะครับทุกผู้ชมครับ
เรื่องนี้นะครับนายอนุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
บอกว่าจะสามารถทำให้จบภายในเดือนเมษายนได้หรือไม่สำหรับตัวเลขที่จะลดระดับลงนะครับ
โดยรัฐมนตรีอนุทินบอกว่าต้องพยายามทำให้ดีที่สุดเพราะตัวเลขวันนี้ ไม่ได้หมายถึงการติดเชื้อเมื่อวานนะครับ
ที่ว่าสูงขึ้นอย่างวันนี้สองพันเจ็ดสิบเนี่ยมันเป็นตัวเลขของการติดเชื้อแพร่กระจายเชื้อตั้งแต่ช่วงสงกรานต์
ก็หวังว่าตั้งแต่ช่วงสงกรานมาที่เรามีมาตรการอย่างเข้มข้นกันอีกครั้งนึงเนี่ยหรือผู้ที่ป่วย
แล้วได้รับยาได้รับการรักษาไปแล้วนะครับน่าจะหายและไม่มีกลุ่มก้อนใหม่เกิดขึ้นอีก
หลังจากนั้นตัวเลขมันก็จะลดลงตามลำดับตามหลักของการระบาดวิทยา
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบค วันนี้ ตอนที่แถลงข่าวนะครับ
คุณหมอบอกว่าต้องขออภัยทุกสาย ที่รอในการโทรเข้ามาตามเบอร์ หนึ่งหกหกแปด หนึ่งหกหกเก้า และ หนึ่งสาม
ในการแจ้งเหตุนะครับโดยเฉพาะในส่วนของกรุงเทพและปริมณฑล
โดยผู้ที่โทรเข้ามาขอให้เป็นผู้ป่วยจริงที่มีผลยืนยันเชื้อ
และให้ฝากเบอร์โทรข้อมูลสำคัญแล้วก็ชุดการตรวจเอาไว้
นอกจากนี้จะจัดชุดคู่สายขึ้นมาอีกหนึ่งทีมห้าสิบสาย
เป็นผู้โทรกลับไปหาผู้ติดเชื้อ เพื่อจะแบ่งแยกผู้ติดเชื้อ
เป็นกลุ่มเขียวมีอาการน้อย หรือว่าไม่มีอาการ
กลุ่มสีเหลืองสีแดงที่มีอาการที่ต้องเข้าโรงพยาบาล
ซึ่งตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะมีการบูรณาการคู่สายขึ้นมา
แพทย์ตอนนี้มีผู้ป่วยรอเตียงอยู่ทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ราย
เพิ่มขึ้นวันนี้อีกสองร้อยหกสิบสี่รายนะครับ
โดยเมื่อวานนี้ไปรักษาได้แล้ว สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย
ตอนนี้จะจัดชุดคู่สายที่เป็นเบอร์โทรศัพท์
ขึ้นมาอีกหนึ่ง ทีมนะครับห้าสิบเบอร์
ชุดแรกรับสาย เก็บข้อมูลที่สำคัญเบื้องต้นแล้ว
มาให้ชุดที่สอง ห้าสิบสายนี้เป็นคนคอลกลับไป
เพื่อที่จะรับทราบและจะแยกแบ่งกลุ่มเป็นสีเขียว สีเหลือง สีแดง
ตอนนี้ที่รับทราบมาคือ มีสายมีการมีผู้ป่วยรอเตียงนะครับ
ซึ่งตัวเลขจากทางกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมการแพทย์นะครับ
ได้บูรณาการตัวเลขขึ้นมาบอกว่ามีคนรออยู่
สิ่งที่น่ากังวลตอนนี้ก็คือตัวเลขของผู้เสียชีวิตด้วย
คือนอกจากเราจะมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากแล้วเนี่ย
เรายังมีผู้เสียชีวิตรายวันแล้วต่อวันไม่ใช่แค่คนเดียวอะค่ะ
นี่เราดูจากสิบเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
ช่วงนั้นก็เจ็ดร้อย เก้าร้อย ไป หนึ่งพันสามร้อย นะฮะสิบสี่เมษายน
ไป หนึ่งพันห้าร้อย วันที่ สิบแปด เมษายนเนี่ยตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย
วันนั้นก็รู้สึกว่าโอ้โหมันเยอะแล้วนะ ใช่ค่ะ
มันก็ลงมาพันสามพันสี่วันนี้สองพันเจ็ดสิบ หนักเลยทีนี้
ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ คือมีตั้งแต่หนึ่งไปสอง
วันละสามวันละสี่เมื่อวานเจ็ดวันนี้สี่ นะครับ ค่ะ
และในจำนวนนี้นะครับถ้าเราดูตัวเลขตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
วันที่ผ่านมาตัวเลขของผู้เสียชีวิตนะฮะ
มีผู้สูงอายุเยอะด้วยนะฮะผู้สูงอายุที่แบบหกสิบปีขึ้นไป ใช่ค่ะ
เพราะว่าร่างกายท่านก็ไม่แข็งแรงแล้วก็จะมีอาการแทรกซ้อน
ผู้สูงอายุถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงสำหรับโควิดสิบเก้าอยู่แล้ว

เพราะฉะนั้นถ้ายังมีตัวเลขลักษณะแบบนี้
วันละพันกว่าหรือว่าสองพันแบบนี้ไปเรื่อยเนี่ย
เตียงจะพอไหมโรงพยาบาลจะพอไหม
ต่อให้ขยายเตียงขยายโรงพยาบาลสนาม
แต่แพทย์จะพอไหม พยาบาลจะพอไหมเจ้าหน้าที่จะพอไหม ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้โอ้โห
คือต้องช่วยกันทุกฝ่ายทุกวิถีทางจริงนะครับ
จากเรื่องของวัคซีนที่จะต้องเข้ามา
ฉีดให้กับคนไทยแล้วให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ให้เร็วที่สุดนะฮะ
ยังมีเรื่องของระบบเรื่องของการประสานงานต่างต่างนานาด้วยนะคะครับช่วงเย็นวันนี้ค่ะ
นายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ออกมาขอโทษนะคะแล้วก็แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของอาม่า
ที่เสียชีวิตไปหนึ่งศพอะนะคะ โดยทางนายสาธิตเนี่ยบอกว่า ครับ
ขอโทษที่มีความบกพร่องล่าช้าเชิงระบบจนเกิดความสูญเสียที่รถพยาบาลเนี่ยไม่ได้ไปรับอาม่า
อาม่าเสียชีวิต มีการให้คำมั่นยืนยันนะคะว่า
ภาคีเครือข่ายกระทรวงสาธารณสุขตกลงร่วมกันแล้วว่า
ภายในวันพรุ่งนี้ค่ะเจ้าหน้าที่จากสายด่วน หนึ่งหกหกแปด และ หนึ่งสาม
แบ่งหน้าที่ในการระดมโทรศัพท์กลับไปสอบถามผู้ป่วยที่ตกค้างจากทุกฐานข้อมูล
เมื่อสักครู่คุณภาคภูมิบอกว่ามีผู้ป่วยรอเตียงอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสาม รายใช่ไหมคะ
ภายในวันพรุ่งนี้จะโทรกลับหาให้ครบทั้ง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสาม รายเลย
แล้วจะนำเข้าสู่ระบบการรักษาที่โรงพยาบาลและโรงพยาบาลสนามสี่แห่งในกรุงเทพให้ครบ
โดยเจ้าหน้าที่เนี่ยจะเร่งโทรหาภายในวันอาทิตย์นะคะ
แพทย์ทงชัยกิรติหัทยากรรองประหลัดกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่า
เดี๋ยวประสานกับผู้ป่วยครบแล้วจะประสานรถของสปชไปรับทุกคน
เท่ากับว่าอย่างน้อยที่สุดภายในวันอาทิตย์สุดสัปดาห์นี้เนี่ย
ทั้ง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสาม รายจะได้รับการติดต่อกลับ และมีรถไปรับไปส่งที่โรงพยาบาล
นายสาธิตได้แสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้สูญเสีย
ค่ะนะฮะ แล้วก็เบื้องต้นยังบอกด้วยนะคะว่าตอนนี้เนี่ย
มีสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินที่เป็นแม่ข่ายหลักในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย
เพราะว่าตอนนี้มีผู้ติดเชื้อตกค้างในโรงพยาบาลรัฐอยู่ที่ร้อยละสี่สิบ
เอกชนอีกสี่สิบแล็บเอกชนอีกยี่สิบนะคะก็จะแบ่งให้ call center เนี่ย
ทยอยโทร ครับ ท่านผู้ชมครับ มีคุณแม่นะครับ
คือคุณแม่เนี่ยอายุเจ็ดสิบสี่แล้วนะครับแล้วมีลูกสาวที่แจ้งมาอย่างเรานะครับ
นี่ฮะโอ้ท่านผู้ชมครับ แม่คุณโรสนะบอกว่าคุณแม่อายุเจ็ดสิบสี่
อยู่บ้านพักคนชราของเอกชนแห่งหนึ่งที่ลาซานซอย๓๘
แล้วติดโควิด เพราะก่อนหน้านี้บ้านพักแห่งนี้รับคนชรามาดูแล อืม
เพราะติดโควิดตรวจโควิดรอบแรกเนี่ยเป็นลบ
รับมาแล้วมีไข้ขึ้นไอตรวจรอบสองผลเป็นบวกคือติดโควิด
แล้วพยาบาลก็มีไข้ก็ไปตรวจก็ติดโควิดด้วย
แล้วติดต่อเนื่องไปถึงคนชะลาคนอื่นอีก
รวมทั้งหมดหกคนในบ้านพักคนชราเอกชน
ตอนนี้ได้โรงพยาบาลไปแล้วสามเหลืออีกสามค่ะ
ก็คือคุณแม่คุณโรธ นึกถึงอาม่า สามคนอยู่ที่บ้าน ใช่
นี่บ้านพักบ้านพักคนชราเอกชนที่ลาซานซอยสามสิบแปดนะฮะ
ติดโควิดไปหกนะครับ ตอนนี้ไปโรงพยาบาลแล้วสามเหลืออีกสามอยู่ที่นี่นะครับ
ลูกสาวเนี่ยแจ้งเรามานะครับเราก็สอบถามไปนะครับ
คุณโรดบอกว่าทราบผลตรวจ ยี่สิบเอ็ด เมษายนโรงพยาบาลกลางกรุงเทพ นะ
เป็นผู้แจ้งผลมาซึ่งทางโรงพยาบาลประสานติดต่อมาตลอด
ตามขั้นตอนการดูแลผู้ป่วยโควิดแต่ยังไม่มีเตียงรักษา
คุณโรดก็เป็นห่วงคุณแม่มากเพราะคุณแม่อายุเจ็ดสิบสี่ปีอายุเยอะแล้ว
แล้วคุณแม่มีโรคประจำตัวสามโรคนะครับ

มะเร็งปอดระยะที่สามด้วยนะฮะมะเร็งปอด
ผลตรวจออกมา ยี่สิบเอ็ด เมษายนจนมาถึง ยี่สิบสาม เมษายนคือวันนี้
เราติดต่อสอบถามไปตอนห้าโมงเย็น
ก็ยังไม่มีรถไปรับนะครับ
คือหกโมงเย็นที่ผ่านมาเนี่ย

บอกว่ามีรถพยาบาลไปรับแล้ว

ผู้สูงอายุผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัว

ไบโพล่าด้วยกระดูกสะโพกหักด้วยอยู่หลายวันนะฮะ
แต่ตอนนี้มีรถไปรับเรียบร้อยแล้วนะครับ
มีอีกหนึ่งเหตุการณ์วุ่นเกิดขึ้นที่บุรีรำนะคะ
อันนี้อาจจะเป็นเรื่องของการชี้แจงข้อมูล
ที่ทำให้ผู้สุ่มเสี่ยงผู้ติดเชื้อหรือคนที่ต้องกักตัว
ต้องทำความเข้าใจจริงจริงมีคุณยายท่านหนึ่งค่ะ
อายุเจ็ดสิบสี่ปีเป็นชาวตำบลปังกูอำเภอประโคนชัย
จริงแกต้องกักตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ให้ครบสิบสี่วันก่อนแกถึงจะเดินทางออกมาได้
เพราะว่าแกมีประวัติไปสัมผัสผู้ติดเชื้อ
แกบอกแกคิดถึงบ้านทนไม่ไหวแกหนีออกมา
หนีออกมาเลยค่ะหนีออกมาแล้วก็ไปเข้าร้านสะดวกซื้อ
รอรถจะกลับบ้านอยู่แล้วโชคดีนะเจ้าหน้าที่ตามทัน
คือคุณยายท่านนี้เนี่ยนะคะแกเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง

วัยห้าสิบหกปีที่เขาไปทำงานสถานบันเทิงที่กรุงเทพ
แล้วกลับมาบ้านแล้วไม่ได้บอกข้อมูลทั้งหมดว่าตัวเองเป็นกลุ่มเสี่ยง
สุดท้ายก็คือติดโควิดแล้วเสียชีวิต

เลยอยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูงที่ต้องกักตัวสิบสี่วัน
ทีนี้ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่บอกว่า
ก็ตกเย็นถึงเวลาอาหารเย็นไม่เห็นคุณยายมารับข้าว
ไปยืนรอรถโดยสารกลับบ้านค่ะที่ตำบลปังกู
เปลี่ยนเสื้อพงเสื้อผ้าอะไรเรียบร้อยแล้ว

ไปตามทันไปตามแกกลับมากักตัวทันนะคะ
ซึ่งคุณยายแกบอกว่าก็ไปแวะร้านสะดวกซื้อหน้าโรงพยาบาลด้วย

แม่ค้าที่ขายของอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อบอก
เห็นคาตาเลยจังหวะเจ้าหน้าที่วิ่งมาตามคุณยายแกกลับอะ
ครับ ก็ไม่มีใครสัมผัส มีมี
คุณยายเข้ามาเข้ามาข้างในแล้วก็มาซื้อของ
ซื้อของเสร็จแล้วพนักงานเซเว่นก็ไม่มีใครสัมผัส
มีคนหนึ่งที่เขาหยิบตังค์มาจากคุณยายนะคะ

เดินไปตรงนู้นหมอก็มาตามมาแล้วเขาก็มามาปิดเซเว่น
เชื้อ ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีไม่มีว่า เดินไปตลาดก็ไม่ได้เดิน
ไม่ได้เดินเนอะ
ถามเจ้าหน้าที่นะคะเจ้าหน้าที่ก็บอกคุยกับยายแล้ว
ยายก็ยอมรับตรงสารภาพตรงเลยบอก
ก็ยายหนีจริงแหละยายคิดถึงบ้านไม่มีใครมาเยี่ยมยายเลย
อยู่มาหลายวันแล้วยายก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนเสื้อผ้า
ไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อจะจับรถกลับบ้านเลย
ยายก็ต้องเข้าใจว่ายายเป็นผู้เสี่ยงสูงต้องกักตัวรอดูอาการนะ
คือจริงแล้วทั้งหมดทั้งมวลที่ให้กักตัวเพื่อความปลอดภัยคุณยายเองด้วยนะคะ
คือลูกหลานมาเยี่ยมญาติมาเยี่ยมมันก็ใกล้ชิดไม่ได้อยู่ดี